ไปที่จังหวัดอุดรธานีบ้างนะครับไปที่อีสานครับ
ที่นั่นเนี่ยเขาจัดงานยิ่งใหญ่นะครับกับการแข่งขันตำส้มตำ
ซึ่งมันไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะธรรมดาเดี๋ยวนี้โลกไม่จำ

สิ่งที่สร้างความมันความอร่อยแบบนี้นั้นไซส์ยังไงมันก็ต้องยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปดูภาพบรรยากาศกันครับ
โอ้โห ตำกันซะมะนาวกระจุย

แบบนี้เขาจัดอยู่ในงานการแข่งขันตำส้มตำนานาชาติ
ในงานทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานี
มีทั้งเด็กเล็กทั้งผู้ใหญ่นะคะ
ทุกรุ่นครับมารวมตัวกันที่นี่
เขาจัดที่บริเวณลานภูมิปัญญาโอท็อป
งานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุดรธานี
จังหวัดนี้นี่มีแต่ของดีทั้งนั้นเลย อุดรธานีแม้ชอบชอบ เออ นี่แต่ละอำเภอเขาถือป้ายอำเภอโชว์นะ
ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยจำนวนทั้งหมดแปดทีมจาก แปดอำเภอมาประชันฝีมือตำส้มตำสองเมนูเด็ด ค่ะ
คุณว่าส้มตำอะไรที่เขาสั่งกันส่วนใหญ่ อะแล้วก็ตำไทย ปูปลาร้า อ่า
ตำไทยกับตำลาวเอาพูดง่ายมาประชันฝีมือกันตำยังไงให้อร่อยให้แซ่บถึงใจ
ก็ต้องใส่ใจในเรื่องของความสะอาดสิ ถ้าทานเข้าไปอร่อยจริงแต่ว่าปูดปูดปูดปูดอันนี้ ก็ไม่เอา ใช่ อืม
ต้องเรื่องของสุขอนามัยมาเป็นที่หนึ่งเหมือนกัน ถูกต้องแล้วก็ใส่ใจในเรื่องของรสชาติด้วยนะครับ ค่ะ
ส้มตำออกมาได้รสได้ชาติถึงอกถึงใจแซ่บปากเบิร์นเลยทีเดียว รับเงินรางวัลไปเลย
บาทโอ้ยินดีด้วยนะคะก็มีหลายรางวัลเนอะ
นะคะนี่ชนะเลิศก็ได้ไปนะคะ หกพัน บาท
นี่ครับอำเภอเพลนะทีมงานผู้ชนะเลิศ
คือเขาได้รางวัลไปแบบนี้ผมยินดีด้วย
แล้วเกิดว่าเขามีร้านอาหารอยู่แล้ว
ก็ไปตั้งไว้ที่หน้าร้านเพื่อการันตีความอร่อยด้วย

ก็คือเป็นการันตีว่าร้านนี้ผ่านการประกวดมาได้รับรางวัลชนะเลิศ
รสชาติเด็ดอร่อยลีลาก็ไม่ธรรมดา
แล้วถ้ามีร้านจริงแล้วก็ผมแนะนำให้มีการเต้น

โอ้น้องหนูก็ไม่พลาด
แล้วรุ่นใหญ่จะพลาดได้อย่างไร

มีการซักซ้อมมาเป็นอย่างดีนี่
ท่าซอยมะเขือซอยมะเขือซอยมะเขือ โอ้โห หวัดเสียว

เขามีความเชี่ยวชาญแล้วเขาขายส้มตำกันมาอยู่
เพราะว่าแต่ละจังหวัดแต่ละท้องที่เดี๋ยวนี้
การแข่งขันตำส้มตำลีลาเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ
ไม่ใช่แค่ทางอีสานนะทางเหนือทางใต้อะไรอย่างนี้
เขาก็มีการตำส้มตำลีลาเหมือนกัน

คือเมนูส้มตำนี้เป็นอาหารพื้นถิ่นที่ทานได้ทุกเพศทุกวัย